คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยคือเขาก็หมดฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วถูกไหมคะ อืม
ทีนี้หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวก็เป็นฤดูการล่าแมงดานาแล้วล่ะ
เป็นการสร้างอาชีพแล้วก็ประกอบรายได้เสริมด้วยนะคะ
ตอนนี้ชาวพิมายเขาบอกว่าเขาเอาหลอดไฟแบ็คไลท์ค่ะ

หลายคนผ่านไปผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีใครเปิดเทคอยู่แถวนั้นหรือเปล่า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

ก็จะเสียบพ่วงไฟจากแบตเตอรี่แล้วก็ไปตั้งเรียงรายอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ตอนกลางคืนนะ

วันไม่ได้ต้องเป็นตอนกลางคืน เพราะว่าแมงดานาเนี่ยจะออกมาเล่นไฟตอนกลางคืน แล้วก็จับมาสร้างรายได้เสริมกันเป็นกอบเป็นกำ
ชาวบ้านบอกว่าแต่ละคืนเนี่ยเขาจับแมงดานาได้ สี่ถึงห้าร้อย ตัวเลยนะ
พ่อค้าแม่ค้านี่ยิ้มแก้มปริเลยเพราะว่าให้ราคาดีมาก
ราคาสูงกว่าปีที่แล้วเท่าตัวค่ะ
ตัวผู้เนี่ยตัวละสิบบาท ตัวเมียตัวละห้าบาท คุณคูณเข้าไปสิได้สี่ห้าร้อยตัวต่อคืนเนี่ย
รายได้เฉลี่ยคือ สามถึงสี่พัน บาทเลย
แมงดานามันจะออกมามากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม สาม เดือนนี้เท่านั้นค่ะ
แล้วนอกจากแมงดานาที่มาเล่นไฟให้จับแล้วเนี่ย
ผลพวงนะยังมีแมลงอื่นๆตั๊กกะแตนแมงตับเต่าจิ้งหรีดที่หลงไฟชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาเจอเขาก็จับมากินกัน โอ้อร่อยไปอีก อืม

ต้องโรยผงปาปริก้าด้วยนะ สุด มาก แล้ว ก็
เอาอะไรนะซอสเหยาะไป
ส่วนแมงดานาเนี่ยนะคะ ที่ชาวบ้านเขาจับมาได้แล้วเอาไปทำเป็นอาหารกินกันเนี่ย ครับ

คือมันจะมีกลิ่นเฉพาะนะน้ำพริกแมงดาเนี่ย
กลิ่นเขาจะหอมแบบหอมแบบพิเศษอะ
หอมแบบเฉพาะตัว อืม คือคนกินก็จะ หอมคนไม่กินก็จะไม่ชอบ
เขาบอกว่าแมงดานาตัวผู้ที่มีกลิ่นหอมแรงกว่า
หรือว่าแมงดานาทอดเนี่ยกินเล่นก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ

กรุบกรุบดีอะ แต่ว่าต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคุณ